น้องปูปายาน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ

สำนักข่าวสำนักงานค่าหลวงใหญ่
ก็ได้ประกาศแต่งตั้งปูปายานะฮะ
เป็นทูตสันธวะไมตรีคนแรกของไทย
แล้วก็ภาคภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เจ้าตัวนี้ก็ปลื้มมากแล้วก็ภูมิใจมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือนางได้ไปกระทบหลายดาราดัง

แล้วก็นางก็ได้ประวรณาตัวว่าจะอุทิศนะฮะ
เรื่องนี้ทำให้กับด้านมนุษยธรรม

แต่อยากให้เขาช่วยอุทิศส่วนบุญสุขุศลให้มดดำ
โถอุที่เธอก่อนหนุ่มเธอใกล้ตายกว่า

นี่ไม่ใช่ให้คนตายไม่ได้ให้คนตาย

เอาแล้วพวกเมื่อก่อนแอนทองผสมพวกแหม่มแคทริยาพวกอะไร

ไม่ใช่ อันนั้นแค่ไปร่วมงานเหรออย่างนี้เหรอ
อันนี้คือได้รับการแต่งตั้ง ได้รับการแต่งตั้ง

มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานข้าหลวงใหญ่เนี่ย

เขาก็ได้แต่งตั้งเลยปรายาลุนเบิร์ก
ให้เป็นทูตสันธวมัยตรีคนแรกของประเทศไทย
เห็นไหมคนแรกของประเทศไทยอันอื่นนั้นไม่ใช่อันอื่นนั้นมันยูนิเซฟ เข้าใจอย่างอันอื่นนั่นคือยูนิเซฟ
ก็ได้ไปติดเข็มนะฮะแล้วก็มอบโล่ให้กับปูปายา

ดำรงตำแหน่งเลยโดยนักแสดงสาวเนี่ยนะฮะได้ปฏิบัติงาน
ร่วมกับบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างที่ได้บอกเอาไว้แล้ว
ก็ในวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ปูก็จะเดินทางไปค่ายซาทารีในประเทศจอแดน
ที่เป็นหนึ่งในค่ายผู้ลีภัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันเลยทีเดียวนะคะ
ปูปายาเขาก็กล่าวไว้ว่าในวันที่ตนเนี่ยได้เห็นภาพของผู้ลีภัย
ซึ่งเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแล้วก็สิ้นหวัง

โดยไม่รู้จักใครเลยด้วยนะฮะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ สามปีมาแล้ว ครับ
และตนก็ได้มีโอกาสได้พิสูจน์ถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น
ก็อย่างเป็นทางการก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงแล้วก็จะอุทิศนะฮะ
ชีวิตนี้ให้กับการทำงานมนุษยธรรมให้กับมนุษยชน
เนี่ยนะคะซึ่ง มีไหมมีไหมมนุษยชนเนี่ยคุณมีไหม
เธอมีไหมทำอะไรเพื่อคนอื่น
ไหมฮะจิตใจอันดีงามมีไหม

ฉันว่าพอกันทั้งคู่แหละแกไม่เห็นเคยทำอะไรเลย นั่นไง ค่ะผู้อุทิศส่วนบุญ
ผู้อุทิศบุญกุศลเนาะ นี่ เยอะมาก็บุญเยอะ

เกี่ยวไหมเธอ ไม่เกี่ยวกันยังไม่เกี่ยวกันแต่ เหมือนที่เขาพูดเมื่อวาน speech เขาดีมาก ภาษาอังกฤษนางเป๊ะอยู่แล้วเพราะบ้านนาง แล้วเขาก็
แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าตลอดสามปีเขาคือเขาเริ่มเขาทำงานมาสามปีแล้ว

หนักมากแล้วนะเนี่ยคุณเอาลอตเตอรี่มาใส่บนหัวคุณเนี่ย

ก็เดินมาใครใครเห็นก็มาแปะบอกว่าขอฝากด้วย

รุปงวดนี้ เอ้าเล่าต่อสิ เสร็จ

เขาก็บอกว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา
ที่เขาช่วงวัยรุ่นเขารู้สึกว่าเขาเสียเวลามากับไร้สาระมาก

ได้นะ ได้ไหม ใช่มีมีคนบอกด้วยว่าปูสมควรไป โอ้ยเธอ
ปูนี่แนวนางงามเนอะ สมองนางดี โอ้ได้เลยนี่ ที่มาทำ
องยูเอ็น Oh my god พี่ไม่เห็นหรอเว ลา นางลดจะลดควา มอ้วนทีหนึ่งอะ
อะพวกว่าวิธีอย่างนี้แล้วนางทำได้ครั้งหนึ่งเคยทำงานกับนางเสร็จ
ปุ๊บใช่ไหมนางทำไง นั่งมอเตอร์ไซค์ถามยายปูเธอไปไหนทำไมเธอมีรถอ่าอ่า
เธอไม่ไปพี่หนูจะไปวิ่งที่สวนลุม นางก็จะวิ่งสวนลุมเช้าเย็นเช้า
บอกทำไมหนูทำตามหนังสือคือนางจะอ่านหนังสือแล้วแบบ
นางจะต้องทำให้ได้สมมุติหนังสือบอกว่าวันนี้ให้กินอาหาร
นางก็ทำตามนั้นก็เหมือนกับคุณเคนธีรเดชถูกไหม
นั้นยังแบบว่า ของญี่ปุ่น คุณเคนธีเรศก็ ตามหนังสือเหมือนกัน
ต้องทานอย่างนี้ต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็
ลีนไปได้เยอะเลยนะ ยายปูมีอยู่ช่วงหนึ่งอ้วนเนาะ
ตอนที่กลับมาจากอังกฤษ ใหม่ๆ นาง่ แฟตอยู่เนาะเสร็จแล้วใช อ่าอ่าอ่า
หรือนางอยากจะกินวิตามินอย่างเงี้ยอยากจะให้โอภักจิรา

เป็นสะพ้ายคนจีนอีนี่ ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย
ไปไกลคุณหน่อยคุณหนักมาก
แล้วทำไมเธอไม่ให้เมเฟื่องอารมณ์นั่งตักเธอบ้างล่ะ

แหมอ้วกขึ้นมาเชิญนี่ เขาพูดถึงเธอ ดีนะ อ้าว โอเค